เรื่องนี้เนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตนี่จริงยังงงอยู่นะว่ามันมาจากอะไร
คือที่ร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะมีคนเสียชีวิต
สภาพนี้คือโดนรถแท็กซี่ถอยมาทับ

แล้วคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้นเป็นลูกตำรวจ
เขามาขับแท็กซี่คันนี้แต่ตอนที่ตำรวจไปเจอ
คนที่ขับแท็กซี่เนี่ยโอ้โหพูดจาแบบไม่รู้เรื่องเลย

เขาปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ถอยแท็กซี่คันนี้ทับฝ่ายหญิง
ถูกต้องแล้วเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนถอยรถมาแล้วทับตัวเองตาย
อันนี้งงชาวบ้านก็งงกับคำให้การของผู้ชายคนนี้
บอกว่าผู้หญิงจะขับรถถอยรถมาเองแล้วมาชนตัวเองตายได้ยังไง
อืมเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานนี้
พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งตรงนี้มันเป็นคันนานะ
อยู่ที่ตำบลหนองทัพไทยที่อำเภอพนมไพรของร้อยเอ็ด
บ้านตรงนั้นนะคะเป็นบ้านของภรรยาร้อยตำรวจเอกมานิดจุนสม
รองสารวัตรปราบปรามสพเมืองร้อยเอ็ด

เจอรถแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้เป็นทะเบียนกรุงเทพนะ
แล้วสภาพคุณผู้ชมดูสิมันเหมือนกับว่าถอยตกลงไปในนาข้าว

สภาพเนี่ยนะแท็กซี่รวมถึงตรงนั้นเนี่ยก็เจอศพค่ะ
ศพของนางราชาวดีบุญขันหรือว่าแหม่มอายุสี่สิบสองปี นี่ฮะ
สภาพศพผู้ตายเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตห่างจากหน้ารถมาเนี่ยประมาณสี่เมตร
แล้วก็มีบาดแผลมีคราบเลือดต่างอยู่ที่ลำคอ
บริเวณศีรษะด้านหน้าปูดแล้วก็ที่ขาขวาเป็นแผลด้วย
ทีนี้ตรวจสอบนี่ค่ะคุณผู้ชมในโรงรถ
ที่ใส่แต่กางเกงขาสั้นเนี่ยนะฮะลักษณะเดินโซซัสโซเซแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
ผู้ชายคนนี้คือไนโก้ไนโก้นายพิสิทธิ์อายุสามสิบแปดปี
เป็นลูกของร้อยตำรวจเอกมานิดค่ะ
แล้วสภาพเขาเนี่ยโอ้ยดูสิดูเมาอะพูดจาไม่รู้เรื่องด้วย
มีเหล้าขาวที่ดื่มเหลืออยู่เนี่ยตั้งอยู่แล้วก็มีแก้วแตกอยู่ใบหนึ่งด้วย
ทีนี้นายพิสิทธิ์เองเนี่ยนะเขาเกรี้ยวกราดใส่ชาวบ้านที่เขาไปมุงดูเหตุการณ์
แล้วก็ญาติของผู้ตายเพราะว่าทุกคนเข้าไปต่อว่า
นายพิสิทธิ์หมดเลยว่าเนี่ยถอยรถทับนางราชาวดีจนตายทำไม
แล้วตัวไนโก้เขาปฏิเสธเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ขับรถ
แต่เนี่ยแหม่มเนี่ย เป็นคนขับเป็นคนถอยมาจนเหยียบตัวเองตาย
คือเหมือนกับเสียหลักแล้วก็ถูกรถทับเสียชีวิต

มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดว่าคนที่ขับรถเอง
ถอยรถมาแล้วอยู่ดีคือจะวิ่งไปอยู่ข้างหลัง

ใช่ตำรวจก็เอาตัวไนโก้ไปตรวจสอบแอลกอฮอล์ก่อน
ไปดูก่อนว่ามีแอลกอฮอลอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่าแอลกอฮอลสูงค่ะสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ ญาติของผู้ตายเองเขาก็ติดใจการเสียชีวิตด้วย
เพราะว่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนแรกตัวนางแหม่มกับไนโก้
ก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันอยู่หลังบ้านตรงนี้แหละ
บ้านนี้ เป็นบ้านของพ่อไนโก้
เสร็จแล้วปั๊บมันเหมือนกับมีวัตถุพุ่งชนอะไรบางอย่าง
ทีนี้พอเขาออกมาดูเขาก็เห็นนางแหม่มนอนแน่นิ่งแล้ว

เกิดอะไรขึ้นบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
นายแหม่มกับนายโก้อยู่กันแค่สองคน
ชาวบ้านเลยนึกไม่ออกเลยภาพเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ใช่แต่ทีนี้ญาติของนางแหม่มเนี่ยนะคะ
ก็เขาติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าไม่เชื่อหรอก
เพราะอะไรรู้ไหมตัวของนางแหม่มน่ะขับรถไม่เป็น
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นการฆ่าอำพลางคดีหรือเปล่า

ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่นก่อน
ส่วนเรื่องของศพนายพิสิทธิ์เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ศพนายพิสิทธิ์ค่ะ
ส่วนนายพิสิทธิ์เนี่ยตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็วันนี้เนาะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วย
ใช่ค่ะก็มีญาติพี่น้องมาเตรียมสถานที่เพื่อรอนำศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชม แม่และพ่อของผู้ตายเนี่ย
ก็คือคุณพ่อมานิดคุณแม่สุภาพรเนี่ยเสียใจที่ลูกจากไปอย่างกระทันหันนะคะ
กับแม่บอกว่าไม่เชื่อเลยว่าลูกจะเป็นคนขับรถถอยจนเกิดอุบัติเหตุเอง
เพราะว่าลูกขับรถไม่เป็นจะเป็นการฆาตกรรมแน่
ซึ่งอาจจะทำให้ลูกสาวตายก่อนแล้วก็มีการถอยรถมาทับทีหลังหรือเปล่า
กับแม่บอกว่าอยากให้ตำรวจมีการตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็อยากให้ความเป็นธรรมกับลูกสาวที่เสียชีวิตด้วย
กลัวนะกลัวว่าคดีนี้มันจะไม่คืบหน้า
เพราะว่าที่บ้านหลังที่เกิดเหตุทางฝั่งคู่กรณีเขาเป็นลูกตำรวจด้วย
ทีนี้ นางแหม่มเนี่ยนะคะ เคยมีสามีแล้วก็มีลูกสามคน
หย่าร้างกันไปหลายปีแล้ว แล้ว ทางนางแหม่มกับไนโก้เนี่ย
จะมาคบหากันก่อนสงกรานเนี่ยค่ะ
คนในครอบครัวเขาก็ห้ามแล้วไม่อยากให้คบกันอยากให้เลิกรากัน
เพราะว่าไนโก้เขาเคยเมาสุรา
แล้วก็มาตามหานางแหม่มมาก่อเรื่องวุ่นวายที่บ้านหลายรอบ
พฤติกรรมแบบนี้ทางญาติทางครอบครัวของผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบ
พยายามห้ามปรามแล้วไม่ต้องไปคบกันหรอกนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับไนโก้คือเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ส่วนเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับคดีฆ่าเนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรจากแพทย์ก่อน
แล้วก็รอการสอบปากคำของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
คือไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ก็จริงแต่ชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงก็ต้องเรียกมาสอบด้วย
แล้วก็ตำรวจก็คงต้องดูนะพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุนะ
ตกลงใครเป็นคนขับใครเป็นคนถอยรถกันแน่นะครับ